แต่บรรยากาศเช้าแบบนี้เราพาคุณผู้ชมไปที่เยาวราชดีกว่า

เพราะว่าในช่วงเช้าก็จะมีพิธีไหว้เจ้าขอพรนะครับ
ดังนั้นเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ตรุษจีนเยาวราช
ที่วัดโลกานุเคราะห์นะคะย่านเยาวราชในช่วงเช้ามืดนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้มีการอัญเชิญเทพเจ้านะคะออกมาปฏิสถานบริเวณหน้าวัด
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางมากราบไหว้ขอพรในช่วงเช้านี้ค่ะ
เพราะช่วงเช้าไปจนถึงช่วงเที่ยงของวันนี้นะคะ
ชาวไทยเชื้อสายจีนส่วนใหญ่ก็จะทำพิธีไหว้เจ้าที่ไหว้บรรพบุรุษที่บ้าน
ก่อนที่จะเดินทางออกจากบ้านเพื่อมายังสารเจ้าหรือวัดต่าง
เพื่อมาไหว้ขอพรเทพเจ้าเสริมความเป็นสุริมงคลให้กับชีวิตค่ะ
อย่างที่วัดโลกานุเคราะห์ย่านเยาวราชก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่
ที่ทุกปีจะมีชาวไทยเชื้อสายจีนเดินทางมากราบไหว้เทพเจ้า
โดยในช่วงเทศกาลนะคะจะได้มีการอัญเชิญเทพเจ้า
ไฉสิงเอี๊ยะค่ะออกมาประดิษฐานบริเวณด้านนอกวัด
เนื่องจากมีผู้คนมากราบไหว้เป็นจำนวนมาก
และเมื่อหมดเทศกาลก็จะอัญเชิญเทพเจ้ากลับเข้าปฏิสถานในพระอุโบสถค่ะ
ส่วนบรรยากาศการเดินทางมาซื้อของว่าที่เยาวราชในเช้ามืดนี้นะคะ
ประชาชนก็ยังคงบางตาค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ซื้อของไหว้ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้
แต่ในวันนี้ช่วงเวลาประมาณแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
ก็จะมีลูกค้าบางส่วนที่ไหว้ในช่วงบ่ายเดินทางออกมาจับจ่ายใช้สอยกันค่ะ
ขณะที่ราคาสินค้าทั้งของขาวและของหวานนะคะก็ไม่แตกต่างจากปีที่แล้วมากนัก
แต่แม่ค้าบอกว่ารายได้ลดลงไปประมาณร้อยละสามสิบเพราะว่าคนไม่กล้าใช้จ่าย
เนื่องจากตรงกับช่วงสิ้นเดือนและเศรษฐกิจก็ยังไม่ดีขึ้นค่ะ
ส่วนที่วัดโลกานุเคราะห์แห่งนี้นะคะคาดว่าในช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
จะมีชาวไทยเชื้อสายจีนเดินทางมากราบไหว้ขอพรเทพเจ้าต้อนรับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงตรุษจีนนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
มาสิวรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงานจากย่านเยาวราชค่ะ